ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

มูลค่าสองหมื่นบาท

คุณปัญญาร้องผิดนะครับ
ไม่รู้ว่าจะผิดตรงที่

เพลงขออยู่ด้วยคนของคุณสายันสัญญา
เป็นเพลงดังของพี่เป้าเมื่อประมาณปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ

คุณปัญญาร้องผิด ตรงนี้ครับ
ติดตาเหมือนดังภาพที่ฟังเตือน
จะส่งน้องถึงเรือนและกลัวจะโดนไล่
มีผิดและเติมมาด้วย

ที่นะคะสามจุดเลย
นะครับก็ทำให้คุณปัญญาไม่สามารถผ่านในเพลงที่สี่
มูลค่าสองหมื่นบาทนี้ไปได้
ครับแหมน่าเสียดายยังไม่ได้ใช้ตัวช่วยจากอีซูซูเลย
เสียดายจริงเพราะมันมีต้องหลายตัว
ไม่แจ๋วแล้วตอนนี้จบแล้ว คุณ
เสียดายได้แต่ไม่อยากให้เสียใจเพราะว่านี่ก็คือเกมนะฮะ
เราร้องได้เนี่ยเราจะไม่ไปฟังต้นฉบับอีก
เพลิดเพลิน อันนี้ถือว่าเป็นเป็นข้อคิดสำคัญ
บางทีมันเพี้ยนไปผิดไปแล้วเราลืมไป
เอาละครับวันนี้คุณปัญญานะครับ
ก็มาสร้างสีสันสร้างความสนุกสนานแล้วก็สู้เต็มที่แล้ว
ก็ได้มาถึงแค่เพลงที่สี่แล้วก็ร้องผิดต้องกลับบ้านไป
ก็ต้องขอขอบคุณคุณปัญญานะครับปัญญากระตันยูเจ

ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีจ้า
คิดดูดีฮะคุณป่าเกิดอะไรขึ้น
สุดสัปดาห์นี้เราเสียผู้แข่งขันไปถึงสองคนแล้ว
สนามรบแห่งนี้ไม่ไม่ปรานีผู้เข้ารบเลย

ปกติเขาจะลงกันด้านนู้นนี่เธอลงด้านนี้เลยสวนกระแส
สวนกระแสไปเลยเถิดนะคะเถิด
นี่กลับไปบ้านภรรยาไม่รู้จะโจ๊ะโละไปถึงไหนนะเนี่ย
ภรรยาสั่งแล้วว่ากลับบ้านถ้าไม่ได้ตังค์

ความเป็นสามีภรรยาบางทีอยู่ด้วยกันบ่อย
แต่งงานบางคนอยู่สิบปียี่สิบปีสามสิบปี
มันก็ไม่รู้ว่าเบื่อไหนหรือว่ายังรักไข้กันเหมือนเดิม
ข้างบ้านเป๊กก็มีคู่สามีภรรยาคู่นึงเขาอยู่กันมา

วันหนึ่งภรรยาล้มป่วยลงคุณป่า

ด้วยความเป็นห่วงสามีตัวเองกำลังจะตายแล้ว
ก็เลยเป็นห่วงสามีคุณคะ ถ้าเกิดฉันตายไป
คุณจะทำยังไงคะ ผม ผมผมจะบวช คุณช่างเป็นคนดีเหลือเกินคุณจะบวชให้

หลังจากนั้นเป็นต้นมา
ภรรยาอยู่ต่อมาได้อีกสามสิบปี

นี่จะเป็นใครผมก็ไม่รู้นะฮะ

ดูสิว่าข้างบนกับข้างล่างจะต่างกันแค่ไหน
ไม่ต้องต่าง ผมว่าผมตกตั้งแต่รอบแรก ผมสับ

คือผมเข้าใจเพราะไปอยู่บนโน้นมันตื่นเต้นแน่

มันนั่งลุ้นมันยังตื่นเต้นเลยข้างล่าง
ไปข้างบนจะขนาดไหน แค่ไหนนาด นี่
จริงครับผม แต่ยังไงผมได้ผมก็จะกดเลยเอาละครับ
ได้ถ้ามั่นใจนะครับกดเลยนะครับ
ใครรู้ชื่อเพลงเท่านั้นไม่ต้องร้องได้นะครับ

อย่ากังวลค่ะถ้ากดแล้วตอบผิด

เพียงแต่ว่าหมดสิทธิ์เล่นในรอบนี้เท่านั้นเองเท่านั้นเอง นะครับ

มีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมดทุกท่านเลยทั้งหกท่าน
ถ้าพร้อมแล้วเพลงโจทย์ มาเลยครับ

กำลังปรึกษาหารือกับสองหนุ่มข้าง

คุณนุนานั่งลงรอคุณสมศรี ตอบต่อ
เพราะว่ากฎเป็นคนที่สอง

คุณหนูนาคิดว่าเพลงที่ได้ยินไปเมื่อสักครู่นี้

ไม่รู้ว่าจะใช่เพลงนี้หรือเปล่า
โปเชมันร้องว่าเอาให้สุดไปเลยสิโปเชให้มันโชเดให้มันหลุดโลก

ใช่เหรอ?

ละลายโป๊ะเจ๊กันมากมายแบกเงินกระเป๋า
เจอกันอย่างนี้ ไม่ใช่นะ
เขาไม่ได้ร้องอย่างนี้นะฮะ คุณ ให้ให้

ทำไมตลกอย่างนี้

จะได้ขึ้นมาบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้หรือไม่

โป๊ะเชะนะครับคุณหนูนาตอบ
นะครับ เป็นเพลงที่

คุณหนูนาขึ้นมาร้องได้ให้ล้าน

สวัสดีครับ
นอกจากป่านุ่มแล้วชอบใครอีก

ดูบุญชูบุญชู เราชอบหรือแม่เราชอบ
แม่เราชอบ

เพลงนี้คุณหนูนาร้องได้ครับ ยัง ร้องได้
ให้ล้าน